คุณผู้ชมครับกรณีนี้ญาติญาติเขาคาใจคล่องใจ
เด็กผู้ชายขวบสิบเดือนเท่านั้นนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพ่อเลี้ยง
เอาอีกแล้วสภาพศพตัวเขียวช้ำเดียว
แม่แท้บอกลูกตกบันไดนะยายบอกไม่ใช่อะ
ลูกฉันก็จริงแต่ฉันว่าหลานฉันถูกทำร้าย
เออเอายังไงล่ะครับคุณผู้ชมญาตินำร่างของเด็กชายวรกิจ
หรือน้องไบร์ทอายุขวบสิบเดือนไปบำเพ็ญกุศลที่วัด
อะบอกแล้วก็เชิญเขาลง อัมพวนารามนะครับที่อำเภอปากคำ
จังหวัดบุรีรำเมื่อวานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ
บอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าบาดเจ็บที่สวงอกและช่องท้อง
นางหนูเล็กยายของน้องไบร์ทนะครับเล่าบอกว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุหรอกนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วย
แต่เชื่อว่าหลานถูกทำร้ายก็ดูรอยเขียวซะสิดูดูรอยเขียวที่หลานที่หน้าอกหลานซะสิ
ไม่คิดว่าจะตกบันไดตายหรอกตามที่ลูกสาวคนเล็กนะ
ซึ่งเป็นแม่ของหลานเนี่ยนะกล่าวอ้างส่วนสามีใหม่ของลูกสาวนะ
เธอก็ไม่รู้จักหมายถึงยายยายบอกฉันก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก
มากินอยู่อยู่กินกันได้ครึ่งปีมั้งนะแต่เท่าที่รู้ว่า
สามีของลูกสาวเนี่ยมีประวัติเสพยาและคิดฉันก็คิดว่าลูกสาวฉันมันก็คงจะเสพด้วยเหมือนกันนี่แหละ
ขณะที่แม่นะครับ แม่เนี่ยเล่าบอกว่าแม่ของเด็กนะเล่าบอกว่า
ก่อนลูกจะตกบันไดลูกป่วยอยู่แล้วซึ่งเธอป้อนยาให้ลูกกินแล้วก็นอนหลับไป
ตื่นมาอีกทีสี่โมงเย็นก็ให้สามีดูแลลูกต่อยืนยันไม่มีใครทำลูกตายครับ
ก่อนหน้านั้นน้องคือน้องตกบันไดค่ะตกบันไดบ้านตกบันไดเพราะว่าอะไรเหรอ
หนูก็ไม่รู้นะเพราะหนูเอาแต่นอน เป็น เพราะว่าหนูนอนอย่างเดียวมั้ง อ่า
แฟนหนูก็คนดูหนูให้แฟนหนูดูอย่างเดียวแหละค่ะ ค่ะและแต่ยังไงอะ อ่า
หนูบอกไม่ถูกหนูตื่นมาอีกทีก็สี่โมงเย็นแล้วอะ
แล้วเขาบอกว่าเราเป็นคนทำจริงไหม อ่า ไม่จริงค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ทำลูก
ไม่ได้คนจับลูกเลยนะ ยืนยันค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
แล้วแฟนหนูว่าไงแฟนหนูชื่อสันติอายุสามสิบครับคุณผู้ชม
ก็เป็นพ่อเลี้ยงอะนะเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ผมจะเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วเห็นน้องไบร์ทเนี่ยนั่งอยู่ตรงบันได
ก็เลยอุ้มเด็กขยับออกมานะครับจากนั้นภรรยาก็นะครับหายาให้กิน
ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเด็กถึงเสียชีวิต
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กแน่นอนเบื้องต้นนะเบื้องต้น
ตำรวจตรวจสอบเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วขอให้ญาติของเด็กมาแจ้งความรวมทั้งรอผลการชนะสูตร
หาสาเหตุของการเสียชีวิต คุณมีลูกหรือลูกเลี้ยงก็ได้
ขวบสิบเดือน ที่ต้องดูแล แม่กินยานอนเพื่อรักษาตัวเอง
แล้วก็ตื่นยาวเลย ฝ่าย ผู้ชายก็กินยาให้นอนไปอืม อืม
อย่างนี้แหละแล้วทิ้งเด็กขวบสิบเดือนเอาไว้เหรอ